นี้ค่ะมีกลุ่มคนขับรถบรรทุกจากสิบสี่จังหวัดภาคใต้
เขานัดรวมตัวกันที่โรงพักสามร้อยยอดประจวบคิริขัน
เพราะเขาบอกว่าเขาอยากจะมาทวงถามความคืบหน้าทางคดี

กรณีนายโสพลวงสวัสดิ์อายุสี่สิบเจ็ดปีที่เป็นชาวจังหวัดชุมพร
เขาขับรถบรรทุกอะค่ะแล้วก็บรรทุกยางพาราจากชุมพรไประยอง
แล้วก็ไปเจอยาบ้าหนึ่งเม็ดวางอยู่ข้างที่นั่งคนขับ
แต่นายโสพลยืนยันว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ลูกสาวก็เลยเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้
แล้วก็ร้องขอความเป็นธรรมว่าเจ้าหน้าที่เหมือนกับมีพฤติกรรมแปลก

โดยเฉพาะเนี่ยคนแรกที่เอามือไปวางเอาไว้ที่ที่นั่งข้างคนขับ
อีกคนนึงขึ้นไปแล้วก็เนี่ยคนที่สองขึ้นไปแล้วก็ล้วงหยิบออกมาบอกมียาบ้าเม็ดหนึ่งเนี่ยนะคะ
ทีนี้ค่ะเขารวมตัวกันเพื่อจะทวงถามความคืบหน้าคดีนี้
แต่ตำรวจเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบให้นะคะ
คือพลตำรวจรีสุพัฒน์เชยชิดรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เขาแถลงข่าวเลยว่าคือตอนนี้ทางตำรวจติดต่อขอรับซิมการ์ดต้นฉบับ
จากบริษัทสิริมงคลลอจิสติกก็คือจากรถบรรทุกคันนี้ค่ะ
แล้วก็ได้รับเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
กำลังส่งตรวจพิสูจน์ แล้วก็จะมีการตรวจดีเอนเอ
ยาบ้าของกลางที่เจอค่ะ จะไปเทียบ ดี เอ็น เอ เลยนะคะ ครับ
กับตำรวจชุดจับกลุ่มทุกคนว่าดีเอนเอมันตรงกันไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเรียกนายโสพลคนนี้ค่ะ
ที่เป็นผู้ต้องหาครอบครองยาบ้าเม็ดหนึ่งเนี่ยนะ
ไปตรวจดีเอนเอเพิ่มตอนสิบโมงเช้า
และถ้าหากว่าจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษตำรวจชุดจับกลุ่มสภสามร้อยยอด
ก็พร้อมจะส่งคำร้องทุกข์ไปให้ทางปปทตรวจสอบ
เพื่อความโปร่งใสและความเป็นธรรม
ทีนี้ค่ะทางรถบรรทุกจากสิบสี่จังหวัดภาคใต้

รวมตัวกันตอนเช้าขาขึ้นเจอกันตลาดสามร้อยยอด

เคลื่อนตัวพร้อมกันบ่ายสองวันอังคาร

ตำรวจก็เลยเตรียมกำลังเอาไว้รับมือค่ะ

เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่กรณีของนายโสพลเท่านั้นนะครับ

ก็ประกันตัวมาสู้คดีอยู่นะครับ
แต่คนขับรถบรรทุกคนอื่นเนี่ยบอกว่า

ซึ่งตรงนี้สพสามร้อยยอด
ก็ต้องไปชี้แจงหรือว่าแก้ข้อกล่าวหา
ชาวรถบรรทุกเขาบอกแบบนี้ให้ได้ด้วยนะครับ

บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
ได้เปิดเผยสิ่งที่บรรดาคนขับรถบรรทุก
ทุกคนต่างรู้ดีแต่ไม่กล้าออกมาพูด
โดยบอกว่าเขาเนี่ยขับรถบรรทุก
ส่งของผ่านด่านสพสามร้อยยอด
เกือบทุกวันมาตลอดห้าปี
อันนี้ตามที่เขากล่าวอ้างนะครับทุกผู้ชมครับ
เขากล่าวอ้างว่าสพสามร้อยยอด
ถือว่าขึ้นชื่อเรื่องของการเรียกเก็บเงินที่ผิดกฎหมาย
บรรดาคนขับรถบรรทุกจะเรียกด่านนี้ว่า
ด่านห้าบาทสิบบาท

บอกว่าอย่ามาเรียกผมว่าด่านห้าบาทสิบบาทนะมันไม่จริง
ส่วนที่มีบรรดาคนขับรถบรรทุกด้วยกันจะชุมนุมวันพรุ่งนี้
คนขับรถคนนี้บอกว่าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง
เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงในวงการคนขับรถบรรทุก

เพราะอีกฝ่ายเป็นถึงผู้รักษากฎหมายและควบคุมกฎหมาย
อยากให้มีการแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจัง
จ่ายทำไมถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดไปจ่ายทำไม
คนขับรถบรรทุกเขาบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า

เขาก็ต้องทำมาหากินเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาถูกจับดำเนินคดีประวัติเสีย
ไม่มีทางทำมาหากินอีกอย่างคนที่กรณีล่าสุดตอนนี้ก็

เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูนะครับว่าตำรวจเขาจะชี้แจงว่ายังไงนะครับ